ต่อมีเรื่องเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าคุณผู้ชมฮะ
ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แม่ค้าเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
แล้วก็เจอคนคนหนึ่งผู้ชายรูปร่างกำยำนะคุณนะ

พอรอบที่สามเท่านั้นแหละขอซื้อไอศกรีมแม่ค้า
แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าแถมให้แม่ค้าด้วยคือ

คือเข้าข้างหลังพอดีเลยไม่ได้ทันตั้งตัวเลยคุณผู้ชมดูสินี่
นี่ฮะจริงเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งนี้
แต่ว่าตำรวจยึดไปตรวจสอบทั้งหมดแล้ว
ตำรวจไม่ยอมให้เป็นคลิปมานะ

จังหวะที่ลูกค้าคนนี้ที่ใส่เสื้อสีฟ้าคุณ
ก่อนหน้านั้นทำทีทำท่านะ
ยืนยืนแล้วก็สั่งไอศกรีม
มันมีรูปใช่ไหมฮะรูปเป็นภาพนิ่งภาพหนึ่งนะฮะ
ที่ยืนอยู่ห่างจากตัวแม่ค้านะครับ
แล้วแป๊บหนึ่งแม่ค้าก็หยิบข้าวหยิบของให้นี่
นี่รอบก่อนหน้านั้นนะที่มาซื้อนะเขาใส่เสื้อเหมือนเสื้อกล้า

ใส่เสื้อเหมือนเสื้อกล้ามมาซื้อรอบที่สองนะครับ
ก็มีการจ่ายงงจ่ายเงินอะไรปกติ
แต่รอบสามเมื่อกี้แหละที่ใส่เสื้อสีฟ้ามาแขนยาวมา
เตะก้านคอเลยหวังชิงทรัพย์นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเนี่ยวงจรปิดในร้านขายของชำนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจับภาพได้เลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ค้าโดนเตะก้านคอ
แต่ว่าแม่ค้าผู้หญิงคนนี้สู้สุดใจเหมือนกันนะ
แต่สุดท้ายนะฮะตัวผู้ก่อเหตุชิงสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทไป
แล้วก็หนีขึ้นรถกระบะขับหนีไปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพพลจังหวัดขอนแก่นลงพื้นที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านเพกใหญ่ที่หมู่สิบเอ็ดอำเภอพล
พบกับแม่ค้าใจเด็ดคนนี้ก็คือคุณป้านิชาอายุห้าสิบหกปี
โอ้โหคุณป้าเนี่ยยังปวดต้นคออยู่เลยนะคุณ
แล้วก็มีรอยช้ำอยู่ตรงข้อมือ

เพราะว่ายื้อแย่งของกันกับคนร้ายนะฮะ
โดยเล่าให้ฟังแบบนี้วันเกิดเหตุนะฮะยี่สิบกันยายน
จริงคนร้ายมาสามรอบนะคุณนะ
รอบแรกเนี่ยนะฮะก็คือประมาณสิบเอ็ดโมง
โมงมาขอซื้อของอย่างหนึ่งแล้วนะครับ
มาซื้อมาขอซื้อนมเปรี้ยวราคาสักแปดบาท
ก็จ่ายเงินได้ตามปกตินะครับ
พอรอบที่สองนะฮะห่างกันมาไม่กี่นาที
กลับมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังทีนี้ขอจ่ายเป็นธนบัตรแบงค์สิบบาท

คือมันยังมีอยู่ยังมีอยู่นั่นแหละ

แต่ผู้ชายคนนี้เหมือนแบบโอ้โหมีแบงค์สิบเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นแบงค์ก็หายากเหมือนกันนะครับ
แต่จริงสินค้ามันสิบสองบาท
แม่ค้าบอกไม่เป็นไรเอาแบงค์สิบมาก่อนก็ได้
เพราะผู้ชายคนนี้พูดว่าเดี๋ยวผมจะมาครั้งต่อไป
ผมจะเอาเหรียญสิบมาแลกครับ

แม่ค้าบอกไม่เป็นไรก็กลับไป
พอครั้งที่สามที่มาคือช่วงสี่โมงเย็นคุณ
มาด้วยชุดสีฟ้าแขนยาวนะฮะ
ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านและจอดแบบบังร้านเลยเนี่ย
จอดขวางตรงนี้เลย เหมือนทำให้คนในร้านวิ่งหนีไม่ได้
เหมือนเขาวางแผนมานะจอดบังเลยจากนั้นเข้ามายื่นแบงค์ร้อยให้
รวมทั้งสิ้นจ่ายสามสิบเจ็ดบาททีนี้ครับตัวแม่ค้าเองรับเงินแบงค์ร้อยเสร็จ
นะครับก็จะหยิบธนบัตรสิบบาทที่ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยเอามาจ่ายไว้แล้วก็หยิบเงินทอนเท่านั้นแหละจ้า
หันไปอีกทีนี่เห็นเลยเขายกขาสูง
เตะก้านคอแม่ค้าทันที พร้อมกระชากสร้อยคอหนักหนึ่งบาทไป
แม่ค้ารู้สึกมึนไปหมดเลยคุณ
ล้มลงไปกระแทกรถของเธอที่จอดไว้ในร้าน
แต่เธอเนี่ยก็พยายามต่อสู้นะคุณนะ ตะโกนด้วย
ตะโกนขอความช่วยเหลือทั้งต่อสู้คนร้าย
พยายามจะหยิบจับอะไรก็ได้ในรถของคนร้าย
ไปเพื่อมาเป็นหลักฐานเชื่อไหมแม่ค้าใจเด็ดมาก
ฟังเสียงแม่ค้าคนนี้หน่อยฮะ
แล้วก็รับเงินจากเขามาเนี่ยพอมาเนี้ยแค่เนี้ยก็ดึงเกเอาเงินวางลง
ไปแค่นี้แหละคือเขาตั้งเขาตั้งกาดจะอัดเรา
ได้ปัวเข้าไปทีเนี่ยคือมองไม่เห็นคือภาพนี่ตัดเลย

แต่พอที่จะเอาแรงเท่าที่มีนะคุณ

พยายามที่จะคว้าอะไรก็ได้ที่เป็นของคนร้ายมา
เช่นกระเป๋าจะดูซิมีหลักฐานอะไรของคนร้ายหรือเปล่า
เพื่อเป็นหลักฐานถ้าคนร้ายหนีไปนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคนร้ายเนี่ยได้สร้อยคอทองคำของแม่ค้าไปนะฮะ
เรื่องนี้ทางด้านภูมิกับการสพพลของขอนแก่น
เปิดเผยว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างตามเบาะแส

ส่วนเสื้อยืดที่คนร้ายใส่พบว่าเป็นเสื้อแจกจากโรงงาน
ว่าคนร้ายอาจต้องการให้หลงประเด็น

อาจจะเคยต้องคดีมาก่อนแล้วเหมือนมีการวางแผนมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นการมาซื้อสามรอบเปลี่ยนชุดทั้งสามรอบ
และอย่างเอารถกระบะมาจอดขวาง
ให้คนในร้านหนีไปได้นะครับ
อกจากนี้ชุดสืบสวนยังตรวจสอบกลุ่มเคยซ้อมมวยคุณ

ท่าทางการเตะใช่ไหม
ช่ำชองเขาช่ำชองพอสมควรเลยยกขาได้สูงขนาดนี้

มือเนี่ยวาดแบบนี้แล้วก็เตะขา
ก็ต้องตรวจสอบกลุ่มที่อาจจะเป็นนักมวย

ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังทางภูมิกับการสพพลอีกครั้งนะฮะ
ภูมิกับเปิดเผยบอกว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการไล่กล้องวงจรปิด

ที่คนร้ายคาดว่าจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
แต่ยังขอไม่เปิดเผยคลิปวงจรปิดทั้งหมด

ดักแล้วก็เตรียมที่จะยกขาสูง
ในการเตะก้านคอแม่ค้ายังไงบ้าง
ขอให้เป็นภาพนิ่งกับผู้สิทธิ์ข่าวไปก่อนแล้วกันนะ
เพราะตำรวจต้องเก็บคลิปเป็นหลักฐานในการสืบสวนสอบสวนต่อไป
แต่ว่าจะนำไปสู่การจับกลุ่มให้เร็วที่สุด
ใช่กลายเป็นทั้งชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
เพราะไม่งั้นจะเห็นพฤติการคนร้ายอาจจะตั้งกาดไว้นะ
เอาขายกขึ้นมาเตรียมถ้าแม่ค้าหันปุ๊บเตะปั๊บเลย

แต่แม่ค้าบอกเหมือนเขาจะมาซ้ำเพื่อให้เธอสลบนะ